การส่งกลับถ้าเกิดว่าเจอน้องทั้งสิบสามคน

รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุด
ส่งถึงมือคุณหมอได้เร็วที่สุด

เมื่อวานนี้ก็มีการซ้อมแผนไปแล้ว
แต่ติดเรื่องของปัญหาการจราจรต่าง

การจราจรเดี๋ยวมีการจัดระบบกันใหม่
เพราะฉะนั้นวันนี้ประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมสมมุติว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่
เข้าไปพบน้องทั้งสิบสามคนภายในถ้ำ
ก็จะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันภายในถ้ำก่อน
โดยจะยังไม่นำตัวน้องออกมาทันที
และอาจจะใช้สำลีผ้าก๊อตหรือว่าอุปกรณ์ปิดตาน้องนะ
เพื่อรอการปรับสภาพสายตาหลังจากอยู่ในถ้ำคือมืดมาก

กลางวันเท่ากับกลางคืนคือมันมืดจริง
อยู่ในสถานที่มืดแบบนี้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน
วันนี้ก็เข้าสู่วันที่แปดก็คือแปดวันเต็มแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องเอาผ้าหรือว่าผ้าก๊อตต่างปิดตาน้อง

จากนั้นจึงจะนำตัวขึ้นเปรย์แล้วนำออกมาขึ้นรถพยาบาล
จอดรออยู่ประจำจุดทั้งหมดสิบสามคันแบบนี้แหละคุณผู้ชม

คันต่อ๑คน๑๓คนก็เท่ากับ๑๓คัน
และแต่ละคันเนี่ยคุณผู้ชมคะก็จะมีพยาบาลประจำดุอยู่ด้วย
รวมถึงอุปกรณ์ต่างมีทีมแพทย์ประจำอยู่ในรถพยาบาล

ก็จะพาไปที่โรงพยาบาลสนามของทบก็คือฐานบก
ซึ่งมีลักษณะเป็นเต็นท์พยาบาลทหารหกหลัง มีอุปกรณ์ที่จำเป็น และการปฏิบัติตามหลักสากลที่เป็นโรงพยาบาลของทหาร
มีการกันพื้นที่ปลอดเชื้อมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการช่วยชีวิต
มีการตรวจประเมินสภาพร่างกายว่าบาดเจ็บหนักหรือเปล่า
วิกฤตเพียงใดเพื่อคัดกรองว่าอาการอยู่ในระดับใด
พร้อมกับมีการทำประวัติแล้วก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือด้วย
จากนั้นแผนเดิมคือจะนำแต่ละคนแต่ละคันขึ้นรถพยาบาล
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันที
ยกเว้นคนที่อาการหนักหรือคนที่วิกฤต
ก็จะลำเลียงไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิต
แล้วก็นำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปที่โรงพยาบาล
คือก็ประเมินหน้างานว่ามีอาการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
สาหัสไหมถ้าเกิดว่าไม่สาหัสรอได้
อันนี้ก็ลำเลียงส่งขึ้นรถพยาบาลไปต่อที่โรงพยาบาล
ส่วนคนที่สาหัสเนี่ยนะคะหรือว่าวิกฤตเนี่ยก็นำตัวขึ้นหอ ไปเร็วกว่า ไปเร็วกว่า
ล่าสุดค่ะกระทรวงสาธารณสุขได้มีการปรับแผน
โดยจะใช้การเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทั้งสิบสามคน
มีการปรับแผนนะเดิมที่เราบอกไปว่าจะมีการคัดแยกก่อน
คนที่น้อยหน่อยอาการน้อยหน่อยก็คือไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บ
หรือว่ายังพอไหวก็ลำเลียงโดยรถพยาบาล
ส่วนคนวิกฤตก็ขึ้นฮอแต่ว่าเอาใหม่
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามีการปรับแผน
โดยจะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง
ทั้งสิบสามคนไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งจะใช้เวลาเพียงสิบห้านาทีเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าหากเดินทางโดยรถยนต์ต้องใช้เวลา๑ชั่วโมง

เชื่อว่าทั้งสิบสามคนน่าจะอ่อนแรงแล้วแหละ
เพราะว่าแปดวันเต็มแล้วนะที่เข้าไปอยู่ในถ้ำ
แล้วก็ขาดอาหารขาดน้ำด้วยแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของสภาพอากาศด้วย
ค่ะ สำหรับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
คุณผู้ชมได้มีการเตรียมพร้อมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาที่เกี่ยวข้อง
หอผู้ป่วยอุบัติเหตุแยกเฉพาะรองรับทั้งสิบสามคน
ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อจากสำนักงานควบคุมป้องกันโรค
พร้อมปฏิบัติงานได้ทันทีถ้าเกิดว่าน้องทั้งสิบสามคนมาถึง
นอกจากนี้ยังได้เตรียมพร้อมโรงพยาบาลรอบจุดที่เกิดเหตุ
ทั้งโรงพยาบาลแม่สาย โรงพยาบาลแม่จันทร์รองรับการส่งต่อด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าคือเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่นี่นะคะ